หาดใหญ่นะคะชาวบ้านที่หาดใหญ่เขามาร้องสื่อค่ะ
เขาบอกว่าคุณนักข่าวไปดูให้หน่อยสิ
มีคนเอาซากหมูที่ชำแหละแล้วสี่ตัว

แล้วไม่ได้มีการเอาถุงไปคลุมไปครอบแต่อย่างใด
เนี่ยแล้วสภาพมันเป็นแบบนี้ คือทิ้งเป็นตัวตัวแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเหม็นมาก
ตัวกลิ่นเหม็นมากใครผ่านไปผ่านมาบอกทนไม่ไหวนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่
ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ไปเจอหมูตายถูกเอามาทิ้งไว้ที่กองขยะ
ริมถนนสายบ้านหน้าควรสะพานหาดเตย

ตำบลควนลังกับตำบลบ้านพรุนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เนี่ยหมูสี่ตัวตายแล้วค่ะ
แม่หมูหนึ่งตัวลูกหมูอีกสามตัว
เน่าเหม็นรุนแรงเข้าใกล้ไม่ได้
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมานะคะ
ชาวบ้านเล่าว่าหมูทั้งสี่ตัวน่าจะเป็นหมูที่เลี้ยงไว้
ตามข้อของชาวบ้านและป่วยตายยกคอก
เจ้าของก็เลยเอาใส่รถมาทิ้งไว้ริมถนน

ถ้าหมูตายเพราะเป็นโรค
ก็ยังจะเสี่ยงอีกต่อการแพร่ระบาดของโรค
และมีแมลงวันตอมเต็มไปหมดเลย

มาทิ้งหมูแถวๆนี้ ทำให้ เกิดมิ้นประชาชนเดือดร้อนผ่อนไปมาและบ้านสวนเขาเทกรีดยางอยู่ใกล้เคียง ขโมยตั้งตัวเยอะครับ ตัวไปด้วยดู ทำไมคุณ ทำไมคุณเดือดร้อนกันนี่ความมักง่ายของคน
เอามาทิ้งนะครับ อย่าให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นมา ก็ควักไว้ด้วย ชาวบ้านเขาไม่ได้ขออะไรนะคะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการซากหมูให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปตามหาด้วยว่าหมู สามสี่ ตัวเนี่ยเป็นของใครนะคะแล้วก็ลงโทษให้ด้วยค่ะไม่อยาก